คุณผู้ชมไปหาพี่รอดที่จังหวัดสระบุรีหน่อยนะคะพี่รอดเนี่ยเขาบอกเขาไม่ไหว
แล้วก็ทนทรมานมาสามปีเพราะไอ้เจ้าเห่านี่แหละ
คือปกติเวลาเป็นเห่าส่วนใหญ่เด็กมักจะเป็นกันเนอะแล้วก็ต้อง
ผู้ใหญ่ก็จับตัดผม โกนไปเลยถ้าเกิดมีจริงโกนไปเลย เออจับตัดผมหวีผม แล้ว
ก็หายใช่ป่ะคะถูกต้องแต่ปรากฏว่ากรณีของพี่รอดเนี่ยคือติดเห่ามาจากลูกสาว
แล้วทีนี้การรักษาของเขาคือเหมือนไปซื้อยาหมักเพื่อไล่เห่าอะค่ะ
แต่แทนที่มันจะไล่กลายเป็นว่าหาวมันไม่หนีไปมันดันหนีคือมุดเข้าไปอยู่ในหนังศีรษะพี่เขาอะ
ฝังอยู่ในนั้นแล้วก็โอ้โหออกลูกออกหลานออกไข่จนทำให้หนังศีรษะพี่เขาเนี่ยมันผิดรูปไปเลยนะคุณผู้ชม
สามปีไม่หายเลยแล้วมันเริ่มบานปลายถึงขั้นเข้าจมูกเข้าคอ
บางทีนี่คือแบบโอ้โหทรมานมากต้องตื่นมากลางดึก
ให้ลูกสาวให้ภรรยามาช่วยบีบเห่าออกจากศีรษะให้
คือเขาบอกว่าจริงไม่จริงเนี่ยต้องดูภาพ บีบที่ศีรษะเนี่ยมันออกมาจริงๆไปดูนะฮะ
เนี่ยค่ะคือ นี่ไม่ได้มีการรอดใช่ไหม

คือมันเป็นอย่างนี้จริงอะนะคะ
คือเรื่องราวนี้มันสืบเนื่องมาจากเพจอีจันทร์
ให้การช่วยเหลือพี่รอดหรือว่านายวิทูลนะคะ
ที่เขาบอกว่าเนี่ยคือเห่าอะมันเหมือนกับว่ามุดเข้าไปในหัวพี่เขาแล้วไปออกไข่
ไปเติบโตอยู่ในนั้นเลยอะอืม
ทำให้หนังศีรษะเขาเป็นรอยนะคะแล้วก็แบบผิดรูปผิดร่างแบบนี้คือนี่เขาไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอะไรเลยนะ

ใช่ก็เลยมีการพาไปหาคุณหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่กรุงเทพมหานคร
ไปถึงที่บ้านเนี่ยโอ้โหพี่รอดแกต้องดูลูกสาวสามคน
ต้องดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกับทาลัสซีเมียด้วยนะ
คือพี่แกเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยอย่างแท้จริง

แล้วพี่ร่อนจริงปกติผมเขาไว้ผมยาวได้ปกตินะ
แต่ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาต้องโกนผมเลย

ใช่คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยคือจะไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้นะคะ
โอ้โหน่าเห็นใจ ใช่ทีนี้เราก็ถามว่าพี่รอดเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นมายังไงเหรอ

พี่รอดบอกว่าสามปีก่อนผมพี่ก็ยาวปกติเหมือนผู้ชายทั่วไปแหละนะ

เมื่อก่อนทรงนี้เลยเกาหลีมาเลย
ปรากฏว่าพี่รอดบอกว่าสามปีก่อนติดเหามาจากลูกสาว

ก็พยายามรักษาด้วยการซื้อยาหมักเห่าจากคลินิกในจังหวัดสระบุรี
หมักไปได้สักพักนึงเนี่ย ศีรษะของพี่รอดก็เริ่มบวมเป็นจุดจุด
บางจุดนี่บวมเท่าลูกมะนาวเลยนะคะแล้วมันไม่ได้บวมอย่างเดียวมันเจ็บด้วยค่ะ
ก็เลยลองให้ภรรยาบอกเธอเธอลองบีบดูหน่อยสิมันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
หรือมันเป็นสิวหรือยังไงไหมอืมปรากฏว่าบีบออกมาโอ้โหไม่ใช่สิวอะค่ะ
เห่าอะเห่าออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลยอะค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่รอดบอกไว้ไม่ไหวแล้วผมต้องโกนตลอดเลย
แล้วหลายครั้งถ้าปวดในช่วงแรกเนี่ยนี่นี่คืออย่างที่บอกว่า
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่เขาไปผ่าตัดศีรษะไปอะไรหรือเปล่า
เปล่านะคะมันเป็นเพราะไอ้เจ้าเห่านี่แหละค่ะ
ที่มันไปฟักอะไรอยู่ข้างในวางไข่แล้วต้องคอยบีบคอยบีบออกเนี่ยนะ
จนหัวพี่เขาผิดรูปแบบนี้อะ
รอบบอกว่าช่วงแรกเวลาปวดหัวกลางดึกก็ต้องปลุกภรรยาบอก
ให้ช่วยหาเห่าให้ช่วยบีบเห่าให้ช่วงตีสองตี๓
หลังภรรยาป่วยหนักขึ้นก็สงสารภรรยาเหมือนกันนะปลุกมากลางดึก
ก็ต้องต้องให้ลูกสาวมาช่วยบีบให้บางครั้งลูกสาวตื่นไปเรียนไม่ทันอะ
คือภรรยาหลังพอเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ไม่มีแรงบีบด้วย ใช่

ใช่ค่ะก็ต้องให้ลูกสาวช่วยนะคะ
ทีนี้อาการมันหนักขึ้นเรื่อยอย่างที่บอกกันว่าตอนแรกมันอยู่ที่แค่บนหัว
สักพักมันไต่มันเดินอะมันเข้าจมูกมันเข้าหูอะค่ะ

จมูกเข้าหูแล้วที่หนักสุดคือเข้าคออะ พี่รอบบอกหูมันทรมานจริงๆนะ โอ้โห
เหมือนตกนรกทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่รู้จริง
เคยปรึกษาหมออนามัยและคลินิกแล้วแต่ทุกคนก็ให้ยารักษาภายนอกกับยาที่ใช้หมักอะ
ที่ใช้หมักตอนแรกที่พี่เขาทำอะมันก็ไม่หายขาดไม่มีไม่มีการไปรักษาที่หมอเฉพาะทางเลยอะนะคะ
พี่รอดก็เลยคิดว่าคือจังหวะที่ใช้ยาหมักเห่าอะเห่ามันคงพยายามจะหนีอะ
แต่มันไม่รู้จะหนีไปทางไหนมันก็เลยมุดเข้าไปในหัวแบบเจาะเข้าไปในหนังศีรษะ

เริ่มต้นที่คิดว่ามันเข้าไปอะค่ะก็เลยคิดว่ามันคงจะมุดเข้าไปเจาะเข้าไปในนั้นเพื่อหนีน้ำยาหมักเหา
แล้วก็เลยกลายเป็นอาศัยแพร่พันธุ์อยู่ในนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย โอ้โห
แล้วก็อย่างที่บอกพี่รอดบอกว่าไอ้รอยต่างที่เห็นบนศีรษะพี่รอดเนี่ย
คือตัวเห่ามันกัดกินเนื้อที่อยู่ใต้หนังศีรษะสามปี
เหมือนกับว่าเหมือนไปกัดข้างในอะมันก็เป็นรอยดึงรอยตึงรอยยับ
จนมันกลายเป็นแบบนี้ค่ะเพราะปกติก่อนหน้านี้ศีรษะพี่รอดก็เรียบ

นี่ไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่จะเกิดจากมันรอยบีบที่ว่าช่วยกันเอาหาวออก

ข้างในจนมันยุบลงไปแบบนี้ค่ะ

ค่าเห่าติดจากลูกอย่างเดียวเลย
เลย เขาบอกว่าเห่าจะเข้าไปได้ไง ผมก็บอกว่า ผมใช้น้ำยาปุ๊บแล้วเห่ามัน เจาะเข้าไป คือเหมือนเห่ามันหนีน้ำยา ใช่ครับเพราะว่าก่อนผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วมันกินเป็นร่องๆโหมันตายทั้งเป็นเลยนะพี่ บางคน
เขาไม่เชื่อโอ้โห แล้วไม่มีใครอยากเป็นหรอกผมก็ไม่อยากเป็นเหมือนตกนรกอะนอนก็นอนไม่ได้ มันเมื่อก่อนอะผมกินเหล้าหนักจนกระเพาะผมแบบเป็นแผลต้องกินถ้าไม่กินแบบนอนไม่ได้เลย
แล้วก็ตื่นมาตีสองตีสามอย่างเงี้ย มันปวดมันกัดแบบอืม ทางด้านของนางวิจิตราขาวรามันนะของพี่รอดก็เล่านะคะว่าตอนแรกที่ได้ฟังอะไม่ได้เห็นกับตาไงก็บอกอุ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไง
คือมันไม่มีใครเคยพบเคยเห็นเนาะปกติเป็นเหาตัดผมมันก็หายอะ เออใส่ยารักษามันก็หายไม่เคยเจอมาก่อนจริงๆจนมีอยู่ครั้งหนึ่งโหดมาก รอดอะหลานชายเนี่ยจามออกมาแล้วเหาหลุดออกมาจากจมูกอะค่ะ นั่นเขาบอกเขาเห็นกับตาเนี่ยนางวิจิตราบอกเห็นกับตาเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอ
ขนลุกเลยเชื่อแล้วว่ามันมีอยู่จริง เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไง เราก็คิดว่ามันก็โกหกบอกว่าหาว่าหาว่าให้ลูกมันหายอยู่เรื่อยอะลูกเขาเมียเขาก็ลำบากเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรไงใครจะอยู่ดูแลลูกเขาไปหาหมออะตอนนี้ดีเขามาช่วยเหลือเขาจะได้ทำงานพอได้ทำงานนี่มั่งเขาก็ได้ให้ผ่าไปมั่ง คือถ้าดู
จากข้อมูลเนี่ยเหานี่เป็นโรคติดเชื้อปรสิตนะฮะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเหาจะเกาะอยู่ตามหนังศีรษะจะคอยดูดเลือดแล้ววางไข่ทำให้
ใช่ไหมใช่แล้วมันก็ไปไปเหมือนกับไปอยู่บนบ้านนะคะ

ทีนี้คำถามก็คือว่าโอ้โหแล้ว
แสดงว่าถ้าพี่รอดเขาสันนิษฐานเอาไว้

แต่มันมุดลงเข้าไปใต้ศีรษะ

คือตอนนี้เนี่ยนะคะพี่รอดเข้ารับการรักษากับคุณหมอเฉพาะทางแล้วใช่ไหม

ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบชิ้นเนื้อบริเวณหนังศีรษะอยู่ว่า
ตัวที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันคือเห่าจริงไหม
แล้วเดี๋ยวจะรอดูแนวทางการรักษาต่อไปว่าทำยังไงได้บ้าง
ที่เห็นอาจจะเป็นรอยแผลตรงนี้ก็ได้ที่มีผ้าก๊อสใช่ไหมสงสัยค่ะ

คุณหมออาจจะตัดชิ้นเนื้อไปอาจจะเป็นไปได้

หมอเป็นหมอมายังไม่เคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกันโอ้โห